คุณผู้ชมค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้จะถึงวันอะไร
กระทงอ้าว อ้าว ลอย ลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง ใกล้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะใกล้จะถึงวันลอยกระทง แล้ว เออ ลอยลอยกระทง เออนี่ ค่ะ
แน่นอนว่าชุดไทยกลับมาฟีเวอร์อีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็เลยรวบรวมบรรดาดาราที่เขาใส่ชุดไทยเราขึ้นมาก
ฝากคุณผู้ชมเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้ค่ะเริ่มกันที่คนแรกเลย
แม่นายเบลล่าหรือว่าแม่นายพุทธตานของเรานี่เองคุณผู้ชมนี่
ต้องบอกว่าเบลล่าเนี่ยนะเป็นลูกครึ่งที่สวมชุดไทยแบบนี้ก็สวยจริงใช่ค่ะ
แถมใส่สบายด้วยนี่มาพร้อมกับเครื่องหัว ว่าแล้วก็อยากจะไปหาซื้อนะ
เพราะว่าใส่กับชุดอะไรมันก็เหมาะมันก็แมทเนาะ
ใช่ค่ะหรือจะเป็นชุดไทยสมัยอโยธยาห่มสบายแบบจัดเต็มแบบนี้เดี๋ยวดูนะ

คือเห็นแล้วแบบงดงามยิ่งนักอเจ้า
ยิ่งช่วงนี้ละครพรมลิขิตกำลังออนแอร์เชื่อว่าจะได้เห็นแม่นายกันทั้งบางแน่นอนนะคะ

จากแม่นายเบลล่าไปต่อกันที่อีกหนึ่งสาวหน้าหวานใบเฟิร์นพิมชนกคุณผู้ชม
จำได้ไหมช่วงก่อนเนี่ยใบเฟิร์นเขาไปรำถวายพญาพิสัยสัตน

ใช่แล้วตอนนั้นไปที่หนองคายสวยสะกดตาคนดูด้วยชุดไทยประยุกต์สีฟ้าน้ำเงิน
แล้วทรงเขาเป็นแบบทรงเข้ารูปอะกล้าวผมแล้วก็เติมเครื่องประดับแบบจัดเต็มระดับสิบ
แต่งหน้าให้แบบสวยหวานขนาดนี้มองเห็นใบหน้าแล้วดูจิ้มลิ้มละมุนตาละมุนใจ
ใช่สวยมากเลยนะคะ
ชุดนี้ใส่ไปลอยกระทงในวัดไม่ติดนะเรียบร้อยดีสง่างาม
รับรองได้ภาพสวยมาอวดลงโซเชียลเพียบแน่นอน
หรือว่าเราจะแต่งตามสาวคนนี้ไหมคะ

เป็นดาราลูกครึ่งที่ใส่ชุดไทยแล้วสวยมากขึ้น

คุณผู้ชมค่ะนี่เคยไปรำถวายองค์พญาศรีสัตนคราชที่จังหวัดหนองคายมาแล้วนะคะ
ชุดไทยประยุกต์สีแดงขับผิวขาวออร่ามากดูสิสวยมาก
หรือจะเป็นชุดนี้นะคะเหมาะกับการเข้าวัดทำบุญมากค่ะ
เนี่ยค่ะชุดเนี่ยไทยสบาย

ละมุนตุ้นใจมากนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะเพิ่มแบบความอลังฟิลนางนพมาศแนะนำลุคนี้เลยค่ะ

เครื่องประดับแน่นแต่งหน้าแบบจัดเต็ม
เครื่องหน้าเครื่องใจโอ้ยสวยมาก

แม่พุทธตานเวอร์ชั่นใหม่โคปมาเต็มเลยค่ะ

อายุทยากุ้งแม่น้ำอร่อย
ใช่ ยายปิงปองเนี่ยคุณผู้ชม

ที่แบบว่าทานหมูกระทะมาสักระยะแล้ว

เขาแซวเองเขาแซวตัวเองไว้แบบนี้
จริตเอิกอากหนวดชะม้อยชะไม้เออ

ผมสบายแบบปลิวสวัยมาแต่ไกลเลยนะคะ

ตีใครตีแม่พุตานเหรอ นะคะ
ว่าแต่ชุดนี้คือฮอตมากจริงนะคะในการทำคอนเทนต์คอนใจค่ะ
ชอบแบบไหนเลือกตามใจอเจ้าได้เลยนะคะ
จะแบบว่าทานหมูกระทะทานกุ้งแม่น้ำทานอะไรใดก็มีความสุขอะ

เดี๋ยวรอดูแฟชั่นชุดไทยจากพวกเราด้วยนะคะ

พร้อมพร้อมมาก ผุดจากน้ำมาเลย